และมาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่น้ำค้างจากจังหวัดพิศนุโลกจะสามารถผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้หรือไม่นะครับกับการตอบคำถามให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อ

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตวันนี้สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ผมเชื่อครับว่าคุณผู้ชมก็อยากให้ครอบครัวนี้ได้โอกาสที่ดีกลับไป
จะได้ลืมตาอ้าปากได้จะได้มีรอยยิ้มบนใบหน้ากันสักทีนะครับ
เราจะต้องมาฟังเฉลยพร้อมกันแล้วนะแม่น้ำค้าง
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องน้ำพริกครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวเลือกใดคือน้ำพริกปลาย่างของแม่น้ำค้าง

ซึ่งแม่น้ำค้างเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
แม่มาถามเจาะลึกหน่อยว่า
รายละเอียดทำไมน้ำพริกปลาย่างของเราทำไมเห็นปั๊บแล้วรู้ปุ๊บเลยครับ
แม่ทำมาเป็นเวลาหนึ่งปี
แม่จะรู้ว่าน้ำพริกแม่ใช้สีอะไร

ฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องน้ำพริกนะครับเนาะ

ผมเชื่อเลยครับว่าทานได้อย่างสนิทใจแน่

ถ้าอย่างนั้นมาฟังเฉลยข้อต่อไปนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รหัสปรายศนีย์ของอำเภอนครไทย คือตัวเลือกใด

แหลมเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

เพราะว่ารหัสปรายศนีย์ของอำเภอนครไทยที่ถูกต้องนั่นคือ

เป็นตัวเลือกที่สามครับ
เอาละครับเรามาฟังเฉลยเรื่องต่อไปนะครับ
ผมขอเลือกเฉลยจากเรื่อง
ละครและภาพยนตร์ไทยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักแสดงคนใดต่อไปนี้ไม่เคยรับบทแม่นาค

ซึ่งคุณยายแหลงนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ตัวเลือกที่ถูกต้องที่ไม่เคยเล่นเป็นแม่นาคเลยนั่นก็คือ

นุ่นวรนุษย์นะฮะไม่เคยรับบทเป็นแม่นาค
เคยเล่นแต่เรื่องปอบผีฟ้าแล้วก็เปรตวัสสุทัศน์
ตอนนี้มาลุ้นว่าจะได้เงินหมื่นกลับไปบ้านกันหรือไม่ในวันนี้
กับคำถามเรื่องนี้ครับในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดไม่ใช่พุทธลักษณะของพระพุทธชินราช ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก

น้องเมย์เลือกตอบตัวเลือกที่สี่ ทำจากสำลิด ลงรักปิดทองซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกไม่ถูกถ้าถูกนี่นะครับก็ยังได้เงินหมื่นกลับไปบ้านในวันนี้เอาใจช่วยกัน

พระพุทธลักษณะนี้ข้อหนึ่งก็ใช่ พระเกศรัศมียาวเป็นเปลวเพลิงใช่ พุทธลักษณะนะครับ
ข้อสองก็ใช่ครับ ปางมารวิชัย ข้อสี่ก็ใช่ครับทำจากสำลิดลงรักปิดทอง
ตัวเลือกที่ถูกต้องที่ว่าไม่ใช่พุทธลักษณะนั่นก็คือพระพักตร์หันไปทางทิศตะวันออก
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เป็นลักษณะเด่นของพระพุทธชินราชเลย พระพักตร์ท่านจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก
เอาละครับเพราะฉะนั้นนะฮะครอบครัวของแม่น้ำค้างจากจังหวัดพิศนุโลก วันนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทครับ
ทุกคนทำกันสู่ความสามารถแล้วนะครับ

แต่ว่าในวันนี้เราไปกำหนดไม่ได้ครับมันก็เหมือนมันเป็นโชคชะตาของเรา บางทีวันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่วันของเรา

แต่สิ่งที่ทำได้ต่อไปนี้ก็คือกำลังใจภายในบ้าน

นะครับผมเชื่อครับว่าปฏิหารมีจริงในเรื่องของความรักของผู้เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีให้กัน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยภายในสามปีที่บอกว่าน้องไนท์เนี่ยน่าจะจากพวกเราไปแล้ว ค่ะ

หาร แม่คิดว่าลูกต้องหาย นะครับ
คุณผู้ชมจ๋าผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับ

ที่ยังต้องเผชิญกับชะตาชีวิตที่สาหัสสากัน
เนื่องจากว่าเด็กน้อยเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จริง
แล้วก็น้องก็ยังไม่รู้ว่าจะจากครอบครัวนี้ไปวันไหน
ถ้าตอนนี้ท่านช่วยกันได้คนละไม้ละมือนะครับ
ช่วยกันถือว่าเป็นน้ำใจ

ถ้าเผื่อว่าใครที่อยากจะสั่งน้ำพริกทางออนไลน์นะครับ
ตรงนั้นก็คืออีกหนึ่งช่องทางที่ทำมาหากินนะครับ

ขอบคุณคุณยายคุณตาขอบคุณแม่น้ำค้างขอบคุณมากนะลูกนะน้องเมย์นะ
ขอบคุณนะครับที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

ชีวิตที่ให้โอกาสแม่มาที่นี่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ